ก่อติดกันนะคะเรื่องที่ต้องเรียกว่าเป็นเรื่องสะเทือนใจของคนในสังคม

และที่สำคัญผู้หญิงนี่เรียกว่าสะบักสบอมเลยนะคะ
เพราะว่าผู้ชายที่เป็นคนกระทำเนี่ย
ใช้อุปกรณ์ต่างในการทำร้ายผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เห็นได้ว่าเห็นแล้วแบบสงสาร
ใช่ค่ะแล้วก็มีการใช้ยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ซึ่งเรื่องนี้เอ็มชัยชนะผู้ก่อเหตุเนี่ย
ถึงกับร่ำให้เปิดใจต่อสื่อมวลชน
ยอมรับบอกว่าตัวเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ขณะที่ทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
วันนี้เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ก่อนที่จะนำตัวขออนุญาตสารอาญารัชดาพิเศษฝากขังวันพรุ่งนี้ค่ะ
เวลาที่เราโกรธ เราตรี

ครั้งถามนิต้าดูนะ ผมตี ผมจริงจังกับเธอ ผมไม่เคยตีเธอใช่ไหมโทรศัพท์
ไม่เคยดูใช่ไหมไม่เคยผมให้เกียรติเธอตลอดอย่าบอกว่า
ผมไม่เคยอกหักผมอายุเท่าไหร่ ผมไม่เคยจำสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าเธอไม่เกี่ยวผมแยกแยะแต่ผมขอพูดอย่างหนึ่ง ผมขอพูดพูดอย่างหนึ่ง เวลาที่เราทำเราโกรธทำไมต้องโกหก ทำไมต้องโกหกพี่มากครับผม ผมรักเธอ

คืออาการจริงดูเหมือนกับยังสงบสติอารมณ์ไม่ค่อยได้
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ทางตำรวจที่เข้าไป

พอจับได้ปุ๊บนะคะเจ้าตัวเองก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่าอยากจะเจอแฟน
ขณะที่เจ้าหน้าที่นำตัวแฟนสาวของเธอลงไปข้างล่างแล้ว
ก็ร้องไห้อยากจะเจอนะคะคิดถึง
ขณะที่ก่อนหน้านี้ก็ยังมีการไลฟ์เฟซบุ๊กทำร้ายแฟนตัวเองอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เนี่ยพูดวกวนแต่ก็พูดพยายามยืนยันว่า

ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมอกหักก็เหมือนกับพร่ำพันละนาไปนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายร่างกาย
แต่แหมอุปกรณ์มาเต็มมากเลยนะ
ถูกค่ะ เตรียมมาเยอะหลายสารพัดชนิดเลย

เพราะเมื่อวานนี้ตำรวจพยายามจะสอบปากคำ
ท้ายที่สุดก็ไม่ที่จะไม่สามารถสอบปากคำได้
นี่แหละค่ะนายชัยชนะสิริชาติหรือเอ็ม
ซึ่งก็ตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ในการก่อเหตุทำร้ายแฟนสาวภายในคอนโดมิเนียมย่านนวมิน
แล้วก็มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คช่วงเย็นวานนี้นะคะ
ถือว่าเป็นการเปิดใจของเขาต่อหน้าสื่อมวลชน
ที่สถานีตำรวจนครบานบึงกลุ่มแล้วก็ร้องไห้
แสดงความเสียใจบอกเขาไม่เคยถักทำแบบนี้

ก่อนหน้านี้เขาบอกไม่เคยทำอะไรแฟนสาวเลยรักแฟนมาก
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำแบบนี้ค่ะ
ขณะที่นายชัยชนะออกมายืนพูดอยู่บริเวณประตูหน้าห้องควบคุมตัวก็ร้องไห้ตลอดเวลา แล้วก็พูดวกไปวนมานะคะ
ขณะที่พลตำรวจตรีธีรพงษ์วงศ์รัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ก็เข้าสอบปากคำนายชัยชนะ
ก่อนจะบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยได้สอบปากคำนายชัยชนะแล้ว
จนถึงขณะนี้นายชัยชนะยังให้การวกวนอยู่ก็คาดว่าน่าจะอยู่ในฤทธิ์ยาเนี่ยนะคะ
ยาเสพติดประเภทยาบ้าซึ่งเขาเสพไปก่อนหน้านี้แต่สารภาพว่าทำร้ายร่างกายแฟนสาวจริง
ใช้ไม้กวาดและเครื่องดัดผมไฟฟ้าที่มีความร้อนนาบไปยังลำตัวของแฟนสาว
และก็ยังตีไปที่ใบหน้าและลำตัว มูลเหตุเลยค่ะเขาบอกว่ามาจากความหึงหวง
เพราะฝ่ายชายเข้าใจว่าฝ่ายหญิงปันใจไปมีชายอื่น ส่วนประเด็นที่สังคมมีการวิพากษ์วิจารณ์
การเรื่องที่กล่าวหาว่าฝ่ายหญิงเนี่ยแอบโอนหุ้น สี่สิบ ล้านของฝ่ายชายไปนั้น
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ชี้แจงว่ายังไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ
ยังไงต้องสอบสวนอย่างละเอียดก่อน ซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหานายชัยชนะทั้งสิ้น สี่ ข้อหา
และเสพยาเสพติดประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้านะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะทางพนักงานสอบสวนจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษกค่ะ